มีหญิงสาวขับรถเสียหลักพุ่งชนกับต้นคูนข้างทางจนเสียชีวิต

เพื่อนชายของเธอรถเสียหลักชนต้นคูนอาการสาหัส
หลังจากที่จัดงานพิธีฌาปนกิจหญิงสาว
เพียงวันเดียว กุ้งสุธิราชอาสยามฮะ มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอะมือเท้าเนี่ยล่ามโซ่มาด้วย เดินขึ้นมาบนเวที เดินผ่านหลังพ่อผมมา มีใครเห็นมั่ง

ลองของระหว่างนะฮะเทพที่อยู่ในต้นไม้กับต้นไม้ด้วยกัน

ความฝันของคุณคืออยากจะเป็น นัก ร้องเป็น นักร้อง

ช่วงนั้นมีปัญหาแค่เดินเก้าสองเก้าก็เหนื่อยแล้วอะ